ไปต่อเนื่องกันที่เกมเจ้าปัญหาในศึกดิวิชั่นสองครับในเกมที่สตูนยูไนเต็ดนั้นพบกับขอนแก่นยูไนเต็ด
ล่าสุดนะครับก็มีบทลงโทษผู้ตัดสินในเกมดังกล่าวครับโดนแบนถึง หก เดือนครับ
ทางคณะกรรมการแต่งตั้งและติดตามประเมินผลผู้ตัดสินสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับมี
สั่งลงโทษนายพิชิตทองจันมูล

ตูนยูเนเต็ดกับขอนแก่นยูเนเต็ด
ห้ามทำหน้าที่เป็นเวลาหกเดือนนะครับ

ดึงล้มในกรอบเขตโทษแต่ไม่ได้จุดโทษ
อีกทั้งยังแจกใบเหลืองในเกมนั้นผิดพลาด

ส่วนใบแดงสามใบที่เกิดขึ้น

ผู้ตัดสินทำหน้าที่ได้ถูกต้องแล้ว
ส่วนอีกหนึ่งกรณีที่ต้องติดตามครับ
ก็นำมาโดยนายธัญญะวงหน้าผู้จัดการทีม
ยื่นฟ้องต่อสารปกครอง

ซึ่งทางคณะกรรมการอุทธรณโทษ
บริษัทไทยพิมลีกได้กลับคำตัดสิน
กรณีเปลี่ยนตัวผู้เล่นต่างชาติผิดกฎ
โดยเทโรครับยื่นขอให้สารปกครอง

แต่ถ้าศาลนั้นไม่รับคำร้อง
ทางสโมสรก็เตรียมที่จะยื่น

สิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง

ผลการอุทธรณ์ที่กลับคำตัดสินให้แบงคอกนั้นชนะหนึ่งต่อศูนย์ตามเดิม
หลังจากนี้นะครับจะเข้าสู่กระบวนการไต่สวนตามหลักฐานที่มีอยู่ต่อไป
อย่างไรก็ตามสารได้ยกคำร้องที่เทโรนั้น
ขอให้มีการไต่สวนฉุกเฉินเป็นกรณีพิเศษ
จากมองว่าไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องรีบไต่สวน
เพราะว่าฟุตบอลลีกจะปิดฤดูการในวันที่ สิบสาม ธันวาคม

โดยนายธัญญาได้กล่าวเพิ่มว่าจะต้องรอสารพิจารณาก่อน
หากยังไม่มีความคืบหน้าก็จะยื่นคำร้อง
เพื่อขอให้สารปกครองไต่สวนฉุกเฉินใหม่อีกครั้งครับ
ไปดูโปรแกรมในการลุ้นการหนีตกชั้นของไทยพิมลีกสี่นัดสุดท้าย
กับสี่ทีมที่ยังต้องลุ้นกันว่าใครนั้นจะได้รับสองโคต้าที่เหลือ
ไปดูกันที่สถานการณ์ของ บี อี ซี เทโรศาสนาอันดับที่ สิบเจ็ด ครับ มี ยี่สิบเจ็ด คะแนน แล้วก็อยู่ในโซนตกชั้น
เกมที่เหลือของพวกเขานะครับมีสองเกมที่หนักหนาสาหัส
เพราะว่าจะต้องบุกไปเยือนเมืองทองทีมอันดับที่สองของตาราง
รวมไปถึงจะเล่นในบ้านเจอกับจ่าฝูงของไทยพิมพลิกในขณะนี้

ส่วนสระบุรีครับตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่มีสามสิบเอ็ดคะแนนอยู่ในโซนปลอดภัยนะครับ
แต่สี่เกมที่เหลือถือว่าหนักหนาสาหัสครับ
เพราะว่าจะต้องเจอกับเทโรทีมที่กำลังดิ้นรนหนีการตกชั้นด้วย
ส่วนในเกมที่เหลือครับจะต้องเจอกับบุรีรำทีมจ่าฝูง
เมืองทองรองจากฝูงและชนบุรีทีมอันดับสาม
ถือว่า สี่ เกมที่เหลือหนักมากสำหรับสระบุรีในการลุ้นหนีการตกชั้นนะครับ
ส่วนการท่าเรือครับอยู่อันดับที่สิบห้าซึ่งเป็นอันดับสุดท้ายที่อยู่ในโซนปลอดภัยครับ
มียี่สิบเก้าคะแนนเกมสำคัญของพวกเขาก็คือในนัดสุดท้ายนะครับที่จะเล่นในบ้าน
เจอกับบุรีรำซึ่งเป็นจ่าฝูงรวมไปถึงนัดรองสุดท้าย
ก็สำคัญในการเจอกับบางกอกกลาสในการบุกไปเยือนนะครับ
ส่วนราชนาวีครับตอนนี้ยังอยู่ในโซนสีแดงอันดับที่สิบหกนะครับ
มียี่สิบแปดคะแนนแต่ว่าสี่เกมที่เหลือของราชนาวีถือว่าเบาที่สุดนะครับ
โดยโปรแกรมไทยพิมลีกนัดที่ สามสิบเอ็ด วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ
แบงคอกยูเนเต็ดครับเจอกับราชนาวีและคู่สำคัญครับ
เกมนี้ถ้าหากบุรีรำชนะได้ก็จะคว้าแชมป์ทันทีนะครับ
ในเวลา ยี่สิบนาฬิกาโอสถสภาเจอกับศรีสะเกษ